อีกหนึ่งคลิปอ่าเมื่อกี้เย็นกันไปแล้ว
เป็นไอเดียที่อาจจะลองทำตามได้แต่อย่าไปเจาะใกล้

อากาศร้อนคนก็อารมณ์ร้อนกันไปด้วยนะคะ

มีการปาดไปปาดมาสุดท้ายลงมาต่อยกัน
ตะลุมบอลคนอัดคลิปไว้แล้วก็แชร์กันเยอะเลยค่ะ
กันแรงเลย นะ นี่ นึกว่า บิ๊กไฟท์นะคะเนี่ย โอ้ยนี่ต่อยจริงจังมากๆ จริงจังโอ้ นะคะ
คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์มาจากสมาชิก เฟซบุ๊ก ชื่อว่านานาชนาภานะคะ
เป็นเหตุการณ์คนขับรถยนต์สองคนกำลังต่อยกันนัวเนียกลางตลาดองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ
โดยผู้โพสต์บอกว่าสดๆเลยตลาดองครักษ์รถเยอะเบียดกัน อากาศร้อนใจอย่าร้อนตามนะทุกคน
ขับรถมีระเบียบช่วยลดอุบัติเหตุค่ะ
ล่าสุดนะคะมีผู้เข้าชมคลิปนี้กว่า สองแสน ครั้งแล้ว
ชาวเน็ตหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะคะ
ส่วนหนึ่งบอกว่าขับรถเบียดกันเนี่ยควรจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นมากกว่าการลงมาต่อยกันแบบนี้ไหม
อืมคือลงไม้ลงมือแรงมาก

เข้าใจเลยว่าอารมณ์ร้อนตามอากาศร้อนมันพีคกว่าปกติจริงนะ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะ ก็สืบตามต่อนะคะ สอบถามไปยังเจ้าของ Facebook ผู้ถ่ายคลิปนี้ค่ะ
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง เมษาที่ผ่านมาที่ตลาดองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
ขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังขับรถเข้าไปในตลาดก็พบว่ามีรถยนต์สองคันขับเบียดกันแล้วก็จอดขวางทางอยู่
สาเหตุเนี่ย น่าจะมาจากวันนั้นนะคะ มีตลาดนัดแล้วก็มีรถจอดข้างทางทำให้พื้นที่ถนนบริเวณนี้แคบลง รถสวนทางกันลำบากค่ะ
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้คนขับรถทั้งสองฝ่ายก็เคลียร์กันได้แล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ
ค่ะ ก็ใจเย็นๆ อากาศร้อนอย่าใจร้อนตามไปด้วยนะคะ